ส่วนความคืบหน้าโศกนาฏกรรมไฟไหม้หอพักนักเรียนที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ล่าสุดตำรวจระบุว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากคั่วหลอดไฟที่เป็นพลาสติก
จับกันไม่แน่นประกอบกับเกิดการสะสมความร้อนจนเป็นประกายไฟนะครับ
จากนั้นอาคารดังกล่าวก็ดัดแปลงมาจากอาคารประกอบพิธีทางศาสนา
จึงไม่มีระบบเตือนอัคคีภัย โดยพลตำรวจตรีสันสุขวัฒน์ผู้บังคับการ
พิสูจน์หลักฐานห้าระบุว่าสาเหตุเพลิงไหม้อาคารบ้านพักนักเรียนหญิง
ของโรงเรียนพิทักเกียรติวิทยาของมูลนิธิพันธกิจสุขสรรค์
อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจนทำให้มีนักเรียนหญิงเสียชีวิตทันที สิบเจ็ด คนบาดเจ็บ ห้า คน
ลุกไหม้ของไฟเกิดขึ้นที่ชั้นล่างแน่นอน
และต้นเพลิงเกิดตรงใต้หลอดฟูออเลสเซนต์และกองเสื้อผ้าเด็ก
โดยเหตุการณ์อาจจะเกิดจากการที่ตัวคั่วของหลอดไฟที่เป็นพลาสติกจับกันไม่แน่นจึงหลวม
ประกอบกับเกิดการสะสมความร้อนจึงมีประกายไฟขึ้น
ด้วยอุณหภูมิที่สูงและปฏิกิริยาดังกล่าวทำให้ขั้วหลอดหลุดออกมาแล้วก็ตกลงไปบนกองเสื้อผ้า
เมื่อมีความร้อนจึงเกิดการลุกไหม้ขึ้นในที่สุด
และจากการสอบถามนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงป่าเป้าก็ยอมรับ
แปลงมาเป็นหอพักแม้จะมีการตรวจสอบสภาพเป็นประจำ
แต่ก็ไม่มีระบบเตือนอัคคีภัย
ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ลงพื้นที่
ดูที่เกิดเหตุในวันนี้ก็ยอมรับว่ามีโรงเรียน
สังกัดมูลนิธิหรือโรงเรียนเอกชนอีกหลายแห่งทางภาคเหนือ
ซึ่งส่วนใหญ่มีนักเรียนประจำเป็นเด็กชาวไทยภูเขา
ใช้วิธีการดัดแปลงอาคารแทนการสร้างหอพักใหม่
ซึ่งบางอาคารอยู่ในสภาพเก่าและสุดสม
แม้จะมีการกำหนดให้โรงเรียนตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง
และระบบความปลอดภัยแต่ก็ยังพบบางแห่งปล่อยประละเลย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ปฏิบัติเอง
โดยหลังเกิดเหตุในครั้งนี้ก็ได้กำชับให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกครับ